ไปที่ตรังคนนี้คอแข็งว่ะ

เฮ้ยฟังก่อน เป้งเป้งเป้งเป้งเป้งนี่ไม่แข็งเหรอ? อันนี้แข็งจริง

โอ้โห แข็งจริง คุณผู้ชม
คอ คุณผู้ชมเป็นเหมือนกันไหมคืออ่านข่าวนี้รู้สึกคอเกร็งอะ คอเนี่ย
ดอมเล่าต่อเอาต่อเลยต่อเลยดอม โอ้ยคอหอยกระเดือกไปหมด
โอ้โหแล้วมีขัดสมาธิด้วยนะ ถือถังน้ำอะ โอ้โห

โอ้โหสิบโลเลยเหรอข้างละนะ

โอ้โหนี่นี่มีเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวา
ต้องมาเจอพี่เบิร์ตหน่อยคอแข็งแบบนี้

ทำแบบนั้นแบบสบายครับ

พี่แมวยังโชว์ความสามารถใช้เท้าข้างเดียว

โอ้โหพี่ โอ้ได้สองขาเลย

เดี๋ยวรอดูว่าพี่แมวจะโชว์ยังไงนะ

โอ้ยถ้าขึ้นอย่างนั้นก็เมื่อกี้ก็ปกติฮะ

โอ้โห ว่าไม่ไม่ปกติแล้ว
แบบนี้แล้ว ค่อยๆกระดึ๊บขึ้นไปเฮ้ย

แขนกับหัวไหล่นี่ต้องแข็งแรงขนาดไหนถึงจะทำอย่างนี้ได้วะเนี่ย
อายุเท่าไหร่นะสี่สิบสี่ใช่ไหม

ดูโอ้โห แข็งแรงมากนะแกนกลางลำตัวน่ะ
โอ้โหกายกรรมกวางโจเลยนะ
พี่แมวบอกเพิ่งค้นพบว่าตัวเองมีความสามารถเอาตอนอายุ
สามสิบสอง ก็คือสิบสองปีที่แล้วครับ หรอ
เขาเดินบนสายสลิงแล้วก็ปั่นปั่นจักรยานถอยหลัง นั่งบนแฮนด์รถจักรยาน
พี่เป็นคนใช่ไหมพี่แมวพี่เป็นคนใช่ไหมใช่
ช่วงแรกตอนแรกยังไม่ชำนาญก็มีเจ็บตัวโอ้โหไหล่แดงแล้ว

ช่วงแรกที่ทำเนี่ยที่ปั่นจักรยานถอยหลังแล้วก็นั่งบนแฮนด์จักรยานมีเจ็บตัวบ้างเล็กน้อยเพราะผิดพลาดครับ
แต่หลังจากฝึกมาเรื่อยดูการแสดงโชว์ในรายการทีวีพี่เขาเชี่ยวชาญนี่มีแผลตามตัว

ทำไมล่ะนั่นแหละมันสีกับไม้ไง
ใช่แต่มันทำให้พี่เขาเนี่ยร่างกายแข็งแรง ไอ้พวกที่เคยถลอกมันก็ด้านละจนตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว เออ
คือมีรอยถลอกแต่ไม่เจ็บแล้วครับส่วนแม่รีครับแม่รีเป็นแม่ของพี่แมวบอกว่ามีลูกทั้งหมดหกคน
ลูกแมวเนี่ยนะหมายถึงพี่แมวเนี่ยเป็นลูกคนที่สองครับเห็นลูกเนี่ยทำแบบนี้มานานแล้ว
คือแม่ไม่สนับสนุนหรอกนะ ไม่ได้ส่งเสริมอะไรด้วยเป็นห่วง กลัวเดี๋ยวลูกเป็นอันตรายไง
แต่ในเมื่อลูกแมวชอบก็ห้ามอะไรไม่ได้แล้วแต่เห็นลูกร่างกายแข็งแรงแม่ก็ดีใจด้วยครับ
น้องหนูโดยเฉพาะว่า เด็กผู้ชายที่กำลังโตเนี่ย เออนะอย่าไปทำเด็ดขาดนะนี่พี่เขาความสามารถพิเศษนะ กำลังห้าวอะ
คือเราตอนเป็นเด็กก็ห้าวใช่ไหมรู้สึกว่าอะไรแข็งก็อยากให้เพื่อนลองตีดู เออแล้วเป็นไง
แขนแข็งไงให้เพื่อนตีดูก็อยากแข็งอยู่หัวก็มีแข็งบ้าง
พี่เนี่ยแขนหักนี่ยังคอกอยู่เลยเนี่ยยังคอกอยู่แขนคอกเลย
เพราะอะไรป่ะ อยากเป็นหน้ากากเสือ ดูทันการ์ตูนหน้ากากเสือไหมมันมันต้องกระโดดลงจากเสาเวทีใช่ไหม
ลงจากหน้าต่างเลยสะดุดตะขอเอาแขนลงซะเป็นไอ้คอกจนทุกวันนี้
แล้วแขนหักแล้วแม่ตีซ้ำอีกไหม โอ้เกือบเกือบโดนเหมือนกัน